ช่วยมาดูหน่อยคือสามีเขาเนี่ยนะคะ

หนึ่งพฤศจิกายนมีอาการแปลก

ผลข้างเคียงจากวัคซีนหรือเปล่า
ไม่มีใครเป็นแบบนี้เลยเลยคิดว่าหรือจะผีเข้าค่ะ

นี่ค่ะสะใจสะใจแล้วอยู่ก็หัวเราะ
แล้วก็เหมือนจะร้องไห้บอกขอโทษขอโทษเนี่ยค่ะ

เป็นชาวบ้านวังกระโดนน้อยนะคะอยู่ที่นครสวรรค์
เป็นอาการประหลาดแบบนี้ค่ะญาติญาติบอกว่าผีเข้าแน่
เพราะเมื่อสามเดือนก่อนในหมู่บ้านเนี่ย
เกิดเหตุฆ่ายกครัวสามศพขึ้น
แล้วบ้านหลังเกิดเหตุเป็นญาติห่างกับผู้ชายคนนี้
แล้วเขาคือคนเจอศพคนแรกแล้วดันไปเดินเหยียบกองเลือดคนตาย

ราณเขาถือว่าไปเหยียบแบบนี้ผีจะมาตามหลอก
เขาว่าแบบนี้เราได้คุยกับภรรยาของผู้ชายคนนี้นะคะ
เธอเล่าบอกว่าสามีมีอาการแปลกตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนแล้ว
อยู่ก็อ่อนเพลียยกมือยกเท้าพูดจาพร่ำเผลอ
พากันหามส่งโรงพยาบาลก่อนแล้ว
คุณหมอเนี่ยทั้งเอ็กซาเรย์ทั้งตรวจอย่างละเอียด

สอบถามแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะใช่ผลข้างเคียงวัคซีนด้วย
เจอใครพูดเพ้อขนาดนี้ หลังจากนั้นเนี่ยหนักข้อขึ้นทุกวันทุกวัน เพ้อมากขึ้น พูดแต่ขอโทษวนซ้ำไปซ้ำมา บางทีก็ตะโกนสะใจเหมือนที่เห็น
พาไปวัดแล้วด้วยนะพาไปรดน้ำมนต์ที่วัดพระสงฆ์ก็ทักบอกว่า
นี่ไปลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางที่ไหนมาหรือเปล่า ไม่มีอาการแบบนี้ ครับ
อันนี้แบบเขาทำแบบไม่รู้ตัวเอง

มา ค่ะเขาก็บอกว่า ถูก ไอ้เจ้าที่ที่ทำบ้านเขา นี่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างไง

มันก็ผสมผสานกันไป

แล้ววันนี้ก็ครบรอบร้อยวันพอดี
แล้วที่เขาเป็นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นเลือด
เห็นอะไรแบบเขาเหมือนเขาเพ้อนะ
เราก็กลัวจะไปทางนี้อีกใหม่
คำโบราณเขาก็บอกผีซ้ำดำคอ
เหมือนเขาก็เป็นโรคมาแล้วก็ผีก็ซ้ำอีกใหม่
เหมือนประมาณว่าพอเขาเขามีเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ย

นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือเสียงที่น้าบอกว่าเนี่ย
น่าจะเป็นเพราะไปเหยียบกองเลือดเข้าแน่เลย
ทีมข่าวเราได้คุยกับผู้ชายคนนี้ด้วยนะ

เขาบอกว่าผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมพูด

แต่ที่แน่ภาพศพสามศพไอ้คดีฆ่ายกครัวนั่นน่ะ
มันวนเวียนอยู่ในหัวไม่ออกไปไหนเลย

หรือว่าอาการมันเบลอปวดหัวมีบ้างไหมครับ?

ตอนที่เราพูดว่าขอโทษขอโทษเนี่ยเรารู้ตัวไหมครับ

ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวว่าขอโทษขอโทษใครใช่ไหม

มันเหมือนว่าเราหายช็อกเกินนั้น

นี่แสดงว่าพี่เขามีทั้งเวลาที่ไม่รู้สึกตัว
แล้วเวลาที่รู้สึกตัวคุยรู้เรื่องแบบนี้
ใช่ก็ถ้าตามที่ทีมข่าวเราลงไปคุย

ไม่ได้อยู่หัวเราะร้องไห้อะไร

บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในซอยเดียวกันกับบ้านของพี่ผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้เลย

คนก่อเหตุชื่อจันทวงแก้วคำอายุสี่สิบเจ็ดปี
เขาเอาปืนยิงภรรยายิงพ่อตายิงแม่ยายตายคาบ้าน
แล้วก็จะหนีแต่ตำรวจจับตัวได้ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดี
แต่ประเด็นก็คือว่าด้วยความที่บ้านอยู่ใกล้กันห่างกันแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
ผู้ชายที่ว่าถูกเหมือนถูกผีเข้าเป็นคนไปเจอศพคนแรกแล้วก็ไปเดินเหยียบกองเลือด
นี่เมื่อวานนี้เห็นบอกว่าญาติญาติเพิ่งมีการทำบุญครบร้อยวันให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสามศพไปเอง
พี่เขาทำไมถึงเกิดอาการแบบนั้นขึ้นมา
ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอาการจากอะไร แต่อาการที่เป็นมันก็เหมือน เรื่องไสยศาสตร์นะที่ดูนะ
แต่บางคนเขาก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อแต่เราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง อืมเราก็ไม่ลบหลู่แล้วไงนะ
น่าจะมีสิ่งลี้ลับหรือสิ่งผิดปกตินะไม่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
หลังเกิดเรื่องประหลาดนี้ขึ้นมานะครับหมอปลาครับมือปราบสัมภเวสีนะฮะระบุว่า
ไม่สามารถยืนยันได้ว่าอาการของคุณสุรศักดิ์
มันเกี่ยวข้องกับวิญญาณของเหยื่อฆาตกรรมสามศพหรือเปล่า
รวมถึงมีการลบหลู่นะฮะเจ้าที่ตามที่พระท่านบอกหรือเปล่า
หมอปลาบอกว่า มันน่าจะเป็นความเครียดสะสมไหมนะนะครับ
เลยเกิดอาการคุ้มคลั่งแบบนี้ขึ้นมา
หากอาการยังไม่หายดีนะเดี๋ยว หมอปลาพร้อมจะช่วยฮะกินข้าวไหมล่ะ

ผมยังไม่ได้ไปสัมผัสบ้านหลังนั้น
และยังไม่ได้สัมผัสตัวของพี่ผู้ชายคนนั้น
ส่วนที่มีการกับพรมน้ำมนต์
และบอกว่าเกิดจากการที่ผู้ชายคนนี้ไปรบหลู่เจ้าที่

แต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้ขาดส่งธนาคาร
หรือขาดส่งในทุนเนี่ย
นี้อาจจะมีผลก็ได้
เพราะเจ้าที่อาจจะตามมายึดบ้าน ก็เดี๋ยวรอดูเผื่อถ้าหมอปลาลงไปดูหรือว่าอะไรยังไงนะคะแต่ว่าภาวะเครียดเห็นบอกว่าก็มีเรื่องเครียดอยู่เหมือนกัน